มีอุบัติเหตุรถกระบะฝ่าไฟแดงชนรถตู้รับส่งนักเรียนจนพลิกคว่ำที่ฉะเชิงเซานะครับ
โชคดีที่เด็กนักเรียนที่นั่งมาในรถนั้นได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น

ภาพจากกล้องวงจรปิดจับวินาทีที่รถกระบะสีน้ำเงิน
ฝ่าไฟแดงพุ่งชนรถตู้สีบอลติดป้ายหน้ารถรับส่งนักเรียนสีส้มเข้าอย่างจังจนพลิกตะแคง
บริเวณทางสามแยกสัญญาณไฟจราจรบ้านใหญ่ ตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราช่วงเย็นวานนี้
เป็นเหตุให้เด็กนักเรียนในรถ สิบแปด คนได้รับบาดเจ็บ แต่โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต
โดยหลังเกิดเหตุอาสาสมัครกู้ภัยฉะเชิงเทราและชาวบ้านได้ช่วยกันปฐมพยาบาลเด็กๆและพาส่งโรงพยาบาลท่ามกลางเสียงร้องไห้ระงมไปทั่วบริเวณ
เหตุการณ์นี้สร้างความหวาดกลัวให้กับเด็กๆเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะนางสาวธีรพรอึ้งเสืออายุ สิบแปด ปี
นักเรียนที่โดยสารมากับรถตู้คันเกิดเหตุเธอได้รับบาดเจ็บหนักที่สุด
เนื่องจากนั่งตรงเบาะหลังฝั่งที่รถคว่ำพอดี
โดยบอกว่าขณะนั่งคุยกับเพื่อนอยู่บนรถก็ได้ยินเสียงดังโครม
ก่อนที่ตัวรถจะหมุนพลิกคว่ำลงด้านที่เธอนั่งอยู่
ส่งผลทำให้ได้รับบาดเจ็บเอ็นหัวเข่าฉีกขาดและมีบาดแผลที่แขนขวา
ตอนนั้นก็คือหนูนั่งคุยกับเพื่อนอยู่ข้างหลังหนูอยู่ข้างหลังกันสองคน
แล้วแบบหนูหันมาอีกทีคือได้ยินเสียงเบรกรถแล้วก็อีกทีคือรถปั้มไปแล้วค่ะ
แล้วก็ไปดูในคลิปก็ตามที่เห็นในคลิปค่ะเขาผ่าไฟแดงมาอะไรอย่างนี้
หนูช็อกตัวสั่นแล้วก็เหมือนจะเป็นลมไปเลยค่ะ
แล้วแล้วใครมามาช่วยหนูออกจากรถ
ก็มีชาวบ้านในนั้นนะคะก็ช่วยกันพยุงออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขายกรถเสร็จแล้วก็ช่วยกันอุ้มเด็กออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนูนั่งอยู่ฝั่งที่ข้างสุดท้ายเลยค่ะแล้วก็นั่งอยู่ฝั่งที่รถพลิกพอดี
อืมตอนนั้นคือทุกคนก็ทับ

ก็เต็มค่ะประมาณสิบกว่าคนนะคะ
ขณะที่นายดาวเรืองศรีหาทัยคนขับรถตู้เล่าว่า
ขณะเกิดเหตุได้ขับรถตู้รับส่งนักเรียนออกเดินทางมาจากบริเวณลานจอดรถ
ภายในวัดปิตุลาที่ราชรังสิตหรือวัดเมือง
เพื่อนำส่งกลับไปยังที่บ้านพักตามรายทางในเขตพื้นที่ตำบลบางเตย
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้จอดรถรอสัญญาณไฟเลี้ยวขวาเป็นคันแรก
จากช่องทางมุ่งหน้าออกนอกตัวเมืองเพื่อเข้าสู่เส้นทางสายเข้าวัดนาคู
เมื่อได้รับสัญญาณไฟเขียวสักครู่จึงได้ขับรถออกตัวมา
ก่อนที่จะถูกรถยนต์กระบะคู่กรณีขับพุ่งตามเส้นทางตรงบนช่องทางที่สาม
จากซ้ายสุดจากทั้งหมดสี่ช่องทางพุ่งชนเข้าอย่างแรงบริเวณกลางคัน
ตัวรถกระเด็นไปตามแรงหมุนพลิกคว่ำนอนตะแคง
ซึ่งก็ได้มีชาวบ้านต่างพากันช่วยตัวเองและเด็กออกจากรถ
ขณะนั้นรู้สึกเป็นห่วงเด็กมากเพราะทุกคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
กรอบของผมใบเขียวเนี่ยสักครู่แล้วผมนึกได้ออก
ผมไม่ได้ออกเลยไม่ใช่เขียวแล้วพวดออก
รถที่ทางตรงเนี่ยยังอยู่ริ้วผมก็เห็นรถ
แล้วทำไมเลนสามถึงเรียกกระโจนเข้าใส่ผม

เรายังออกไม่ได้เขาก็ช่วยกันงัดรถ
เราใช้ค้อนทุบกระจกแล้วแล้วเขาก็ช่วยงัดรถ

แล้วก็มีคนถามว่าคนขับเป็นไงบ้างผมบอกเขา
คนขับยังไหวช่วยเด็กออกก่อน
ส่วนความคืบหน้าคดีพนักงานสอบสวนสภ.เมืองฉะเชิงเทราระบุว่า
จากการสอบปากคำนายจำนงสรับศรีอายุ สี่สิบ ปี
คนขับรถยนต์กระบะคันสีน้ำเงินยอมรับสารภาพว่า
ได้ขับรถยนต์กระบะฝ่าไฟสัญญาณเตือนสีเหลือง
ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นสัญญาณไฟสีแดงจริง
พร้อมบอกว่าไม่มีใครอยากให้อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น
ตำรวจจึงได้แจ้งข้อกล่าวหาตามกระบวนการทางกฎหมายต่อไป
เหตุการณ์นี้ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ขับขี่
ให้ระมัดระวังและปฏิบัติตามกฎจราจร
เนื่องจากความประมาทเล็กน้อยอาจทำให้เกิดความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่
ไม่โชคดีเหมือนอุบัติเหตุครั้งนี้เสมอไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน